มีผู้พบศพหญิงสาวถูกฆ่าหันแยกชิ้นส่วน สิบสี่ ชิ้น
ใส่กระเป๋าและกระสอบปุ๋ยโยนทิ้งในป่า
ซอยสามวาแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบชิ้นส่วนร่างกายถูกหั่นแยกชิ้น
ใบหน้าผิดรูปกระโหลกช่วงหน้าผากยุบ
นอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินและเครื่องประดับของผู้หญิงรวมอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเหยื่อสาวปริศนารายนี้เป็นใคร
จึงถูกกระทำอย่างอมหิต
ผ่านไปเพียงข้ามคืนผลตรวจลายนิ้วมือระบุชัด
หญิงสาวเคราะห์ร้ายคือลักษณะกำลังเก่งหรือเมย์วัย ยี่สิบสี่ ปี
อดีตพนักงานบัญชีบริษัททำป้ายโฆษณาแห่งหนึ่งย่านบางชัน
ตำรวจเดินหน้าสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน
ทราบว่าผู้ตายคบหากับธนกฤษประกอบหรือวุฒิ
ซึ่งทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
และผู้ตายลาออกไปเมื่อเดือนเมษายน
ขณะที่ผู้พักอาศัยใกล้กับห้องพักของผู้ตาย
ให้ข้อมูลว่าผู้ตายอาศัยอยู่กับแฟนนุ่ม

ระหว่างนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ก่อนย้ายออกไปช่วงเดือนเมษายน
ธนกฤษตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สน.มีนบุรี
ขณะที่ชุดสืบสวนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจค้นห้องพักของธนกฤษ
คาดว่าเป็นสถานที่สังหารหั่นศพเหยื่อ
พบอาวุธมีดปลายแหลมหกเล่มมีคราบเลือด
พร้อมทั้งของกลางอีกหลายรายการ
เขาเคยเป็นผู้ช่วย ในกุ๊กในร้านอาหารนะครับมาก่อน
รู้ว่าการจะ ตัดหรือว่าจานอะไรเนี่ยเขามีความชำนาญพอสมควร
เรามีพยานหลักฐานนะครับนะครับไม่ว่าจะอาวุธที่ใช้ทำ
รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ รวมทั้งพยานแวดล้อมต่างๆนี่
วันที่ สิบสี่ มิถุนายนช่วงตีสี่ยี่สิบเอ็ดนาที
ธนกฤษสะพายเป้สีน้ำเงินและลากถุงปุ๋ยคล้ายกับถุงที่ใส่ชิ้นส่วนศพ
เขาจำนวนต่อหลักฐานก่อนสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าลักษณะจริง
โดยวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ผู้ตายได้เข้ามาเก็บของที่ห้องพัก
หลังขอเลิกราจะกลับไปคบกับแฟนเก่า
เมื่อผู้ตายเผลอหลับจึงใช้ค้อนทุบศีรษะหนึ่งครั้งจนสลบ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผู้ตายเริ่มรู้สึกตัว
แล้วปล่อยศพทิ้งไว้หนึ่งวัน
โดยวันรุ่งขึ้นยังคงไปทำงานตามปกติ
กระทั่งหลังเลิกงานได้กลับมาที่ห้อง
และเริ่มชำแหละศพใส่ถุงดำ
ก่อนนำใส่กระเป๋าและถุงปุ๋ย
ขี่รถจักรยานยนต์นำไปทิ้ง
แต่ว่าก็ยังไม่ได้นั่นอะไรก็เริ่มจากข้อเท้าผมก็ลองดูข้อเท้าผมบีบบีบผมบีบ
มันอยู่ตรงไหนครับผมแต่ว่าจะได้

ระหว่างตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีฝูงชนที่มามุงดูกว่า หนึ่งพัน คน
ต่างตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาเป็นระยะ
และพยายามฝ่าแนวตำรวจเข้าไปรุมประชาทัณฑ์
ธนกฤษถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพ

ชดใช้ความผิดที่ได้ก่อไว้ตามกระบวนการยุติธรรม